ผลงานได้อาจจะไม่ตามเป้าในเกมบอลโลกรอบคันเลือกสองนัดนะครับ
มาซาฮาดะอิชิทันทีครับ
ก็นี่เป็นโพสต์หลังจากที่กลับมาถึงประเทศไทยนะครับ

ประกาศเป็นทางการแยกทางกับมาโนโพลกิ้ง
ในตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกศรนะครับหลังผลงานสองนัดในเกมบอลโลก
รอบคัดเลือกไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับก็มีการพูดคุยกับมาโน่
คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ทีมชาติไทย
มีความพร้อมมากขึ้นเวลาเจอกับทีมในระดับเอเชีย
ก็เป็นการแยกทางกันด้วยดีนะครับขอบคุณมาโน่
ให้พร้อมที่สุดนะครับ ก็จะแข่งรอบสุดท้ายที่กาต้า
เดือนมกราคมปีหน้านี่คือภาพเก่านะครับสมัยตอนที่เอ่อ
ตอนแรกคิดว่าจะมาทำหลังจบคิงส์ครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะครับ
ก็เหลือเวลาตอนนี้นะครับอีกสี่นัดสำหรับคัดบอลโลก
สามสิบเจ็ด นัดชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ แปด ยิง หกสิบเก้า ประตู
เสียสามสิบเจ็ดประตูเป็นแชมป์อาเซียนสองสมัยนะครับ
แล้วก็ไปคุมทีมซีเกมเฉพาะกิจนะครับได้เหรียญเงินมานะครับ
ก็ไปคุมแทนโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะในโทรเมนต์
ก่อนที่จะเริ่มนะครับในการแข่งขัน ก็ถ้าวัดตามสถิตินะครับ
ตั้งแต่เก็บกันมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นี่คือ ห้า กุนซือที่ผลงานเปอร์เซ็นต์การชนะสูงสุด
นับเฉพาะที่คุมทีม ยี่สิบ นัดขึ้นไป ปรากฏว่ามาโนโพลกิ้งผลงานดีสุดนะครับ
เปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ย ห้าสิบหกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ที่เหลือก็รอลงมาโค้ชซิโก้วินนี่วินฟิชเชฟเฟอร์ อาจารย์ชันวิทย์ผลชีวิน
แล้วก็ปีเตอร์วิทย์นะครับแต่อย่างที่บอกครับ
สถิติมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขเพราะรายละเอียดแต่ละเกมเจอคู่แข่งไม่เหมือนกันเจอความเข้มข้นไม่เหมือนกัน
และโทรนาเมนต์แต่ละโทรเมนต์ก็แตกต่างกันด้วยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการเดินทางที่เหลือเชื่อตลอดสองปีที่ผ่านมา
กับทีมที่น่าทึ่งเขามีความทรงจำที่น่าอัศจรรย์
ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของบทนี้ในชีวิตการทำงานของเขา
เดินหน้าต่อไปอย่าเพิ่งยอมแพ้เพราะว่าความฝันยังไม่จบ
เขาแค่ต้องการพักตอนนี้เพื่อเพิดเพลินกับครอบครัวและเพื่อนฝูง

หลังจากที่โพสต์ไปบรรดานักเตะทีมชาติไทยที่เคยร่วมงานกับมาโน่ก็เข้าไปคอมเมนต์กันนะครับ
ชนาทิพย์สงกระสินขอบคุณครับโค้ช บีกวินธรรมสัจจานันท์ขอบคุณ
แล้วก็ขอให้โชคดีกับอนาคตของโค้ชดีใจที่เคยได้ร่วมงาน
ชันนรงพรมศรีแก้วขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
ขณะที่คุณนนพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมก็เข้าไปคอมเมนต์ส่งท้ายถึงมาโน่โพลกิ้งด้วยอีโมจิรูปหัวใจเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนเพจอาเซียนฟุตบอลรายงานว่ามาโนโพกิ้งตกลงกลับไปคุมทีมโฮจิมินห์ซิตี้ที่เขาเคยทำมาแล้วนะครับ
ก่อนจะรับตำแหน่งทีมชาติไทยตอนนั้นนะครับ
เขาต้องการจะหยุดพักจากการคุมทีมก่อนนะครับ
ส่วนมาซาดะอิชิอิกุนซือป้ายแดงของทีมชาติไทยกลายเป็นเฮดโค้ชต่างชาติคนที่ สิบสอง และเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเอเชียคนที่สองต่อจากอากิระนิชิโนะโค้ชร่วมชาติชาวญี่ปุ่น
อิชิเป็นคนที่สิบเก้านะครับไม่นับโค้ชชั่วคราวอย่างโค้ชง้วนสุรภัยจตุรพัทรพงศ์และก็ศิริศักดิ์ยอดญาติไทยที่เป็นกุนซือทีมชาติไทยนะครับ
ผลงานโดดเด่นของอิชิสมัยคุมคาชิมาเลอร์นะครับก็ได้แชมป์ซึ่งเป็นแชมป์เมเจอร์สำคัญสำคัญของญี่ปุ่นหมดแล้วนะครับ
เลือกเจอเกาหลีใต้นะครับออกไปเยือนก่อนกลับมาเล่นในบ้าน เจอเกาหลีใต้แล้วก็ออกไปเยือนจีนและจบด้วยเกมสุดท้ายนะครับ